มูเตลูคุณผู้ชมรู้จักหลวงพ่อเจริญไหม

ปังมากแล้วส่วนตัวดิฉันเคยได้เจอมากราบไหว้แล้ว

ใช่คุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์นะคะ
แล้วก็ได้มีการไปมูเตลูด้วย

คือเต้ายองระเบียบวัฒนศิลป์คนนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ
แดนเซอร์นักร้องหมอลำสุดฮอตบอกเลย

เต้ายองบอกนะคะว่าน้องรถเบ้นไปเจอมา
เต้ายองบอกผ่านน้องรถเน้นมาบอกว่า
จริงพี่ผมเข้าวงการมาเนี่ยผมแค่มีหนึ่งครั้งเท่านั้นที่ได้ไปมูมานะคะ
นั่นก็คือการลงทองแปะที่ลิ้นไปเลยแบบนั้น
แล้วก็ที่ตัวหนึ่งครั้งถ้วนค่ะ
แล้วก็ฟังแล้วก็ลงแปะทองที่วัดโนนสว่างหลวงพ่อเจริญจังหวัดอุดรธานีแล้วค่ะ
ที่นี่อย่างที่บอกไปดังมากแล้วก็เป็นวัดที่คุณพ่อท่านศรัทธามากค่ะ
ซึ่งน้องเต้ายองบอกด้วยนะคะว่าหลังจากที่ทำมาส่วนตัวเชื่อเลยนะคะ
แล้วก็รับรู้ได้ทันทีว่าทองที่แปะไปตามส่วนต่างของร่างกายมันปัง
แล้วเห็นผลจริงพูดอะไรแม่ยงแม่ยง เอฟ ซี ก็เชื่อไปหมดเลย
มันมีอยู่จริงนะคะน้องเต้ายองบอกว่า
ก็จะแวะไปกับหลวงพ่อเจริญนะคะขอพรรดน้ำมนต์

ไปฟังเสียงเต้ายองหน่อยค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาก็มีครั้งหนึ่งที่เป็นวัดที่พ่อศรัทธามาก
วัดหลวงพ่อเจริญเออวัดหลวงพ่อเจริญเคยไปแปะแปะแปะหน้าเออแปะอะไรที่เอาทองแปะลิ้นอะไรที่เกี่ยวกับหน้ากับตัวครับ
ก็มีครั้งนี้ครั้งเดียวถามว่าเชื่อไหมมันก็มีมีเชื่อ
เพราะว่าคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าวัดใช่ไม่ค่อยแบบสายทำบุญอยู่แล้ว
ก็มีคิวไปเล่นแถวอุดรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ มีพอมีเวลาแล้วก็แวะไปหาท่านอย่างเงี้ยครับไปกราบไป ไปรดน้ำมนต์อย่างเงี้ยครับ

ตะกุดท่านนี่เรื่องลือลือชา
แค่ชื่อก็หลวงพ่อเจริญแล้วก็ต้องไปไหว้สักหน่อยแล้วกันเพื่อความเจริญ

จะแวะไปกราบไหว้ขอพรนะคะ